ระทึกที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะคะ
เกิดเหตุเป็นเครื่องบินโดยสารของสายการบินไทยเนี่ย
ถลายออกนอกรันเวย์ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
บริเวณล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังของเครื่องบินเนี่ยนะคะ

มันถลายออกนอกรันเวย์ของท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ขณะที่ร่อนลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
ล้อของเครื่องบินมันจมอยู่ในโครนทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ที่เป็นการถลายออกนอกรันเวย์ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็ชี้แจงว่าเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวจริง

และเครื่องบินก็เลยลื่นถลายออกนอกรันเวย์
แต่นักบินก็สามารถที่จะจอดเครื่องได้อย่างปลอดภัยนะคะ
นำผู้โดยสารพร้อมกับลูกเรือทั้งหมดลงจากเครื่อง
โดยที่ไม่มีผู้โดยสารและลูกเรือได้รับบาดเจ็บนะคะ
บริษัทก็จะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปด้วยค่ะ